หลวง เอ็ม แบงกิ้ง ยาแผ

สำริด

ในรอบแบบร้อยปีเลยหรือเปล่า ไม่เคยไม่สบายเลยจริงๆชีวิต
ในรอบร้อยปีเธอใจร้าย วันนี้เรา แซวพี่มดดำนิด

นั้นด้วย สาธุ สาธุ มงคลนะฮะ

ตายคือเราว่าเหตุ

ใช่ก็เล่นได้เอาแบบพอดีพอดีกันแล้วกัน

วันนี้ ต้องขึ้นเลยใช่ไหม เป็นภาพคู่บูบูกับตุ๊กกี้จากสาม
บเลยนะครับบูบูบล็อกนะ

เห็นหน้าลูกชายไปเลยเห็นรายการ

ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบของเด็กอายุสิบเจ็ดเนี่ยคือ

เนี่ย หนุ่มที่อ้างว่าเป็นลูกชายของบูบู

สุวีรานุวัฒน์อดีตภรรยาบูบู

เออเขาไม่ได้ เขาผูกข้อมือ เออ เพราะว่า สิบหก สิบเจ็ด

โดยนางชนิษฐาเนี่ยก็นำสูติบัติของนายพงศธรลูกชายเนี่ย
มาให้สื่อมวลชนดูนะครับ
แล้วก็น้องก๊อตเนี่ยลูกชายบูบูเปิดเผยว่า
ความต้องการของเขาเนี่ยคืออะไรคะไม่ได้มีเจตนานะฮะ
ที่จะทำให้ครอบครัวของพ่อเนี่ยเสียหาย
เพราะเข้าใจดีว่าพ่อกับแม่เนี่ยเลิกลากันมานานแล้ว
แต่ที่ตนเองโพสต์ ความว่าพ่อ ทำอะไรอยู่หรอครับ

นั่นคือโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊ค กันนะ
แต่พ่อก็ตอบมาว่าไม่ ว่างครับไม่ ว่าง
หลังจากนั้นเฟซบุ๊กก็ถูกบล็อก

ตนเรียนจบแค่ปหกเด็กคนนี้นะฮะ

รู้สึกน้อยใจที่พ่อเนี่ย บล็อก บล็อกบล็อกบล็อก
แล้วก็ไม่ติดต่อกลับมา
ทั้งขนาดเดียวกันบูบูกำทรโพน้ำคำเนี่ย
เรื่องข่าวที่ตนมีลูกนั้นยอมรับ

ส่งค่าเลี้ยงดูมาเป็นเวลานานแล้ว
แต่ไม่ได้พูดเพราะว่าเป็นเรื่องอดีต
ที่มันเกิดขึ้นตอนอายุสิบห้าสิบหกปี

เมื่อวันที่สี่เมษาเนี่ยก็เพิ่งโอนเงินไปให้ลูก
มีข้อความตกลงว่าต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ลูกเนี่ย
เดือนละ สามพัน บาท
ค่าเทอมค่ารักษาพยาบาล
ก็คนละครึ่งกับแม่ของเด็ก
ก็รับผิดชอบมาโดยตลอดไม่เคยขาด
เมื่อถามว่าบูบูบล็อกเฟซบุ๊คลูกชายจริงหรือเปล่า
บูบูบอกไม่ได้มีเจตนา
ไม่ได้มีเจตนาหรือหลบหลีกลูกแต่อย่างใด
ปัญหาแรกอย่างที่เขาบอกตั้งแต่เมื่อวานว่า
เพราะคนที่ทักมาส่วนใหญ่อันนี้เข้าใจเพราะตัวเองก็เจอ

บางทีเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้

ถ้าไม่ตั้งไพรเวทไว้ก็เข้ามาได้
เอาง่ายเขาบอกเขาไม่ได้บล็อกแค่เฉพาะลูกเขานะนะครับ

ตุ๊กกี้รู้เรื่องภรรยาตั้งแต่แรก เรา
ก็บอกบอกให้รับผิดชอบ

เขาก็ให้กำลังใจผ่านมาเรื่องนี้ตลอดนะฮะ
เขากับตุ๊กกี้คือบูบูกับตุ๊กกี้เนี่ย อืม

ส่วนเรื่องที่ลูกขอค่าเลี้ยงดูเพิ่มนั้น
เขาบอกเขาพร้อมที่จะส่ง

เรียนถ่ายภาพตามที่ลูกต้องการ ค่ะ

เขาบอกว่าเฮ้ยขอความเห็นใจเขาหน่อยเถอะ
ว่าทุกวันนี้เขาโดนกระหน่ำเหมือนแบบเขาไปฆ่าคนตาย คือเรื่องนี้มัน

ใบสุติบัติว่าชื่อนั้นเป็นชื่อ
ชื่อนี้เขาก็เข้าไปเสิร์ชหาชื่อนี้ใน

แม่เขาเองก็ไม่ได้ต้องการจะให้ลูกรู้
ความลับมาแตกตอนเด็กไปทำบัตรประชาชน
คำถามหนึ่งไอ้บูบูกับตุ๊กกี้เนี่ยมันก็คบกันมาตั้งแต่กัดก้อนเกลือกิน นานมาก
น่าจะเป็นสิบปีแล้วไหม ตุ๊กกี้เป็นคอสตูม
แล้วบูบูเนี่ยขายของอยู่ที่เข้าสารปรากฏว่าโอเคเขาไปพบรักกันตั้งแต่ตอนนั้น
มันจะแปลกอะไรใครจะไปรู้ว่าวันนี้ตุ๊กกี้จะดังอย่างนี้
ใครจะไปรู้ว่าบูบูวันนี้จะรวยอย่างนี้ แล้วที่สำคัญน่ะ ช่วยเหลือกันมาตลอด
เด็กคนนั้นได้แยกกับบูบูไปตั้งแต่สามเดือนแล้ว
แต่ถามว่าความเป็นพ่อของของบูบูอะ เอาจริงๆนะก็ไม่ควรจะบล็อก
บางทีมันก็จะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างจริงนะแองจี้ เรื่องของเขา
ก็อันนี้ไหมที่ทำให้ลูกไปหาแหม่มโพดำ
ไม่ใช่แมมโพดำมันจะคอยสแกนอยู่แล้ว

ติดต่อไปเลย ติดต่อไปที่แหม่มโพดำ

นะฮะ ก็ต้องเคลียร์กันนั่นแหละ

รักษาเสียงค่ะมดดำรักษาเสียง
เมืองสวรรค์สุด จริง เงียบสุดเลยตอนนี้เริ่มว่างแล้ว
รถนี่ขับสบายกันมาสองวันแล้ว

คิดว่าจะจบลงด้วยดีแต่มาดูข่าวนี้นะคะ
มีความหวังแล้วค่ะเรามีความหวังว่า

อยากมีสามีเป็นตำรวจ

ตายแล้ว รับโทรศัพท์วันละหลายร้อยครั้ง

เรื่องเกิดขึ้นเมื่อคุณป้าอายุหกสิบนะคะ

หนึ่งเนี่ยเขาจะมีเวรรับไม่เหมือนกันนะ
แต่เขา แต่เขาจะ เฉลย แต่เขาจะ เฉลยเฉลยชื่อเขาจะบอกว่าผมสิบตำรวจโทนี้รับ ไม่ใช่ มันไม่ใช่มัน เข้าคอเซ็นเตอร์ของ เขาไม่ใช่เหรอ พี่แต่มันไม่ได้เข้ากลางเหรอ เออผมชื่อ นี้
ครับใช่เขาก็จะกดจนเจอ แล้วก็โทรต่อเนื่องค่ะคุณ โอ้ มีเวลาจริง ๆ ด้วย เขาก็ไป
เพราะนี่เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะคะที่เนี่ยร้อยตำรวจ
โทองค์อาจบุญมาสมพร้อมชุดสืบสวน
สพแม่แตงเนี่ยนะฮะจังหวัดเชียงใหม่

อายุหกสิบปีที่บ้านพักที่พื้นที่อำเภอแม่แตง
พร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
ในข้อหากระทำความเดือดร้อน
อ๋อคือนางสลับเบอร์ไปเรื่อย

โดยใช้มือถือก่อกวนหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งหลายครั้ง

โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยเล่นและจีบเจ้าหน้าที่ตำรวจ

เพราะว่าเป็นการตัดโอกาสของผู้ที่ต้องการแจ้งเหตุจริง
นะฮะเตือนแล้วก็ไม่เชื่อปรากฏว่าหาเชื่อไม่

โทรเข้ามาต่อเนื่องประมาณ
หกสิบครั้ง จน จน ตายแล้ว
คงแบบว่าเหงานางคงแบบว่าอารมณ์แบบว่าอู้ ย นี่แหละ
ตามจิกแฟนเก่านะปู เท่าไหร่สองร้อย น้อย โอ้ยสองสามร้อยยังน้อย อุ้ย มดดำนี่โรคจิตกว่าคุณป้าอีก แบตเต็มถึงแบตหมดอะ
เป็นเล่นจริง ผู้หมวดองอาจพัน เซเว่นแล้วเปลี่ยนซิม พี่ผู้ชายหนี
เหรอผู้หมวดคะมาจับมดดำด้วยค่ะ

ก็เลยพาตำรวจไปจับกลุ่มที่ห้องพักดังกล่าว
นางเลิศให้การสารภาพว่าชอบตำรวจมานานแล้ว
แต่ละวันจะโทรศัพท์ไปคุยกับตำรวจหนุ่มวันละหลายร้อยครั้ง
นางไม่มีผัวคือนางว้อนชูมาก
ข้อหาคือกระทำความเดือดร้อนรำคาญโดยใช้โทรศัพท์มือถือ
มีมีข้อหานี้ด้วยนะ

หนุ่มก็คุย คุยหมด อ๋อนาง happy

คนที่มีเหตุจริงโทรไปก็จะติดสายคุณป้า
ว่าคุณป้าคุยอยู่ ก็เหมือนแฮปเหมือนเหมือน

เอาจริงทุกวันนี้มันมีบริการเลยนะ

ผู้หญิงหรือผู้ชายหรือกระเทยอย่างฉันเนี่ย

คือคุยทางโทรศัพท์ แล้วไม่มีต่อเนื่องเหรอ

ริการ โนมานั่ง เคยได้ยินข่าวทำนองว่าเสียเสียเสียกินข้าวกับ จบ วิดีโอคอลเหรอ คุยโทรศัพท์อย่างเดียวเหรอ
ตี้อะไรอย่างนี้ไหมอันนั้นก็เป็นอีกระดับหนึ่งทุกวันนี้คือเด็กนักศึกษาหารายได้พิเศษด้วยการที่แบบว่า

คุยอะไรก็ได้อยากคุยแล้วก็พูดไป ซึ่งงานเนี้ย

เขาบอกคนที่ใช้บริการเยอะที่สุดคือจีนกับสิงคโปร์
พี่แล้วมันครั้งเท่าไหร่เนี่ย
ครั้งหนึ่งก็ตกพันกว่าบาทสองพันอะไรอย่างนี้

พี่มดใช้บริการดีใจใหญ่เลย ทำไม?

เพราะว่าอีกสี่สิบเก้านาทีที่เหลือพี่มด

จะเป็นเลสพี่วันนี้คุณจะเอาระดับนายแบบ
ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งไปกินข้าวราคาหนึ่ง
ว่าเป็นนายแบบแต่หน้าตาเป็นไงเราไม่เห็น

รู้ได้ไงอะ

เชื่อเขาได้ยังไงเอาเสียงหล่อไว้ก่อน

นอกจากงานอีพวกนั้นทุกวันนี้คุณเห็นไหมฮะ

ผ้าอนามัยใช้มีขายในอินเตอร์เน็ตหมดเลยนะ
คุณดูผู้หญิงคนที่ข่าวต่อไปที่จะเล่าเนี่ย
เขาบอกว่า วันนี้ต้องแจ้ง

สาวแจ้งจับโรคจิตส่งจดหมายสารภาพรักรักขโมยกางเกงใน

ความบันเทิงครบรสทุกที่ทุกเวลา

สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา
เราสังเกตไหมว่าทุกวันนี้กางเกงใน

พี่มดดำจะรู้หมายถึงว่าพี่มดดำเคยเห็นเขามีขาย

มันประมูล คือสมมติแบบว่า ของคนดัง ไม่คนดัง

ปัสสาวะแบบเปิดอะไรแบบมีคราบก็จะแพงขึ้นมาหน่อยถ้าสมมุติแบบของผู้หญิง
นั่งดูตอนที่เขาประมูลกัน ใน Facebook ใช่ไหมแองจี้ ในทวิตตรงทวิตเตอร์มีหมด เราอาจจะไม่ต้องลงรายละเอียดขนาดนั้นก็ได้ อ๋อมีใน เฟซบุ๊กอะไรเงี้ยเยอะ
ลองดูสิฉันบางทีฉันนั่งเพลิน แล้วทีนี้ มันเอามาจากไหนอะบางทีมามาจริงๆจาก
เขารับซื้อด้วยพี่เมย์ เขารับซื้อ

สูงร้อยแปดสิบมีกลิ่นตู้อะไรอย่างนี้
แนวโรคจิตป่ะ ก็มันก็โรคจิตแหละคุณแม่ แล้วพี่คิดว่าคนที่อยู่ทุกวันนี้มันไม่เครียดเหรอ
แล้วมันกลายเป็นเรื่องถูกกฎหมายไปได้ยังไง

คืออะไรก็ได้คือต้องไม่ขโมยถูกไหมถ้าไปขโมย

สมมุติค่ะเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นจริงค่ะสม
ดูอันนี้อันนี้มันก็เคยมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอมาจากกล้องวงจรปิดครับ
มันเป็นเหตุการณ์ช่วงเช้ามืดของวันที่สิบเมษายนเนี่ยประมาณตีหนึ่ง
ขณะที่ชายหนุ่มคนหนึ่งรูปร่างเนี่ยผอมสูง
สวมเสื้อแขนสั้นกางเกงขายาว
เดินมาก้มลอดมองผ่านช่องประตูหน้าบ้าน
โดยเจ้าของคลิปเขียนเล่าเหตุการณ์ว่าชายคนนี้แอบขโมยกางเกงในชาวบ้านเขตสายไหม

วัดเกาะภาพกล้องเนี่ยจับได้ขณะที่แอบมองว่าไม่มีใครอยู่
หรือไม่ลักษณะเหมือนคล้ายกับถ้ำมองคุณดูดีสิ

กองทัพอากาศได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
เข้าไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน

ช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านไม่ไหวแล้ว
เงินเดือนหามาเท่าไหร่ต้องไปซื้อกางเกงในหมดเลย

ชีวิตมันไม่รู้สึกว่าปลอดภัยอะ

ชีวิตมันเหมือนกล้องวงจรปิดอันนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้มาสองอาทิตย์แล้ว
ชีวิตมันเหมือนว่าไม่ปลอดภัย
จึงได้นำกล้องวงจรปิดสองตัวนี้มาติดไว้ทางเข้าประตูทางเข้าบ้าน

สามารถจับภาพชายคนร้ายดังกล่าว
กำลังแอบส่องเข้าไปในห้องของนาง
นางยังเล่าอีกว่าที่ผ่านมาเคยรับโทรศัพท์จากคนแปลกหน้า
โทรเข้ามาพูดคุยในเชิงชู้สาว
ตนเองจึงจัดตัดสินใจเนี่ยเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วนะ

ปรากฏว่าไม่มีใครโทรเข้ามาอีกเลยแต่หลังจากนั้นไม่นาน
ก็ได้รับจดหมายที่มีเนื้อหา
แบบ รักเอ่ย เชิงสารภาพรัก จ้า
พบเหน็บไว้ที่ประตูทุกวัน เหน็บไว้ ที่ประตูห้องทุกวันทุกวันทุกวันทุก วันจน้ รู้สึกว่าหน่อยอะมันก็หน่อย หน่อยรับประทาน เกิด ความ หวาดระแวงนอกจากนี้เสื้อชั้นในเอ่ยกางเกงในเอ่ยที่ตากไว้ หายไปกว่าสิบกว่าตัวคุณ อ๋อก็มาหาอย่างเงี้ยทุกวันน่า กลัว โอ อันนี้ อันตรายแล้วอันตรายแล้วอ๋อ อันนี้น่ากลัวนะจ๊ะดู บ้านเลยไม่ได้แข็งแรงอะไรนะ ค่ อยๆหายเหรอ คือคนนี้ก็รักอะไรกันขนาดนั้นคะ แล้วก็คิดว่าที่
ครั้งหรืออะไรอย่าง เงี้ยนึกออกไหม ตากที เดียวตากที่ไรหมดราวตาก ทีเดียวหมด ราว ทุก ครั้งคราวนี้ไม่รู้จะพึ่งใครอะ ก็บอกตำรวจขา ช่วยจับ หน่อยอาเขาอาจ จะตากทีเดียวหลายๆตัว หมดแล้ว โหดมากอา ช่วยหน่อย
หนูไม่ไหวแล้วอย่างที่หนึ่งหนูซื้อกางเกงในไม่ทันแล้ว

อย่างที่สองหนูจะโดนข่มขืนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้

แล้วไงไม่รู้ตามจับได้ไหม จริงๆเราเห็นข่าวนี้บ่อยนะอืมโอ้อยู่คนเดียวอีก ก็ยังไม่รู้
สอยเข้าไปสอยตามราว ราวตากผ้าของพวกหอพักผู้หญิง
ก่อนหน้านี้ก็มีที่แบบประมาณปีที่แล้วแล้วก็มาจับเขาไปสามีเขาก็มีนะ
ผู้หญิงแล้วก็ไปสอยของเขามาทุกตัวทุกตัวทุกตัวเก็บมาเรื่อย
ไม่หรอกทุกวันนี้คนมันเครียด มันเครียด
มันก็ต้องใช้เงินอีกอะ เออใช่

คนเรามันเครียดบางทีมันหาทางออกไม่ได้จริงๆ แล้วไม่รู้ตัวไง

ลองไปดูตามข้างถนนตอนกลางคืนฉันกลับรถกลับมาตีหนึ่ง

คนแก้ผ้าตามรถใต้ป้ายรถเมล์มันเยอะมากเลย
ช่างเจออะไรที่คนอื่นไม่เจอ แล้วก็ไปนั่งดูแบบไปดู ไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วฉันก็ชอบจอดรถดูอะ ฉันก็ชอบจอดรถ ใช่ไหม เหมือนเมื่อก่อนมีคำถามอะ พวกเด็กสกอยอะมีอยู่ช่วง นี้แหละเธอจะแปลก ใช่ ว่า

แล้วฉันก็ชอบจอดรถดูอ่ะ
ถนนเออมันทำไมมันต้อง ไม่รู้ เคยเห็นไหมเธอฉันเห็นเด็กแว้นตรงแล้วได้คำตอบไหม อ้าวแล้วไปดูทำอะไร

เดี๋ยวเขาก็ขับตรงหน้า ฉันก็จะจอด ใช่ใช่ตรงนี้เป็นที่รวม

ฉันก็มีคำถามว่า ทำไม เด็กสมัย ตุ๊กตาบายเราก็ไม่ได้ใช้กันแล้วนะทุกวันนี้แล้ว มีตุ๊กตา มาหมุนเหรอ
ต้องมีตุ๊กตาบายหมุนหมุนเวลาผู้ชายขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเพื่ออะไร
ก็แบบดูน่ารักเออเหมือนผ้าหมุนหมุนหมุน เคยเห็นมันมีราคากว่าผ้า
ไม่เคยเห็นสามสี่ทุ่มหนูก็สวดมนต์นอนแล้วค่ะ ไม่ชีวิตชีวิต nice life อะไรกันนะ โอ้
ฉันทำงานเสร็จตีหนึ่งฉันแอบมาชอบมาดูตลอด อ๋อเออเพราะพี่มดทำงานดึกด้วย โอเค พี่มดเขาเป็นคนกลางคืน
เพื่อนกลางคืนก็เยอะมากตีสี่ตีห้าก็รับโทรศัพท์เพื่อนทุกคน
เออเอางี้คุณผู้ชมถ้าเครียดกันมากเราไปเที่ยวกันที่นี่ดีกว่าค่ะ
ไปดูโลมาโชว์ที่พัทยาดีกว่าอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
แต่ว่ามันเกิดกรณีขึ้นมาก็คือมีการแชร์ภาพน้ำเนี่ยค่ะ
ที่อยู่ในบ่อโชว์มันมีสีคล้ำมากในกระแสโซเชียลก็เลยบอกว่า
มันเกิดอะไรอะเจ้าหน้าที่เขาไม่ดูแลเหรอ

มดดำ พี่เคยทำแล้วพี่แอคอยู่หรือเปล่า
แต่ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบให้ฉันซื้อเกงในให้นะเพราะเขาบอกว่าฉันรู้ดีที่สุดว่ะ
เอาล่อแหลมมากทีเดียวอ้าวอ้าวอ้าวเขาบอกว่าน้ำเนี่ยดูแบบ
คนที่ทำงาน ดูแลระบบน้ำบำบัดเนี่ยไม่ดีหรือเปล่านี่เหรอ
มันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยดำก็เลยออกมาชี้แจงจากทีมงานที่ดูแลนะคะ
เขาบอกว่าระบบบำบัดน้ำเพิ่งจะเปลี่ยนชุดใหม่
ทำให้เกิดปัญหาในด้านการดูแลระบบบำบัดน้ำตอนนี้เนี่ยก็ทำให้น้ำมันมีสีขุ่นขึ้นมา
เนื่องจากว่าแพลงต้อนในน้ำมันลอยตัวขึ้นมา
มันเลยทำให้คนที่เห็นภาพนั้นเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็เอาไปแชร์ลงในโลกโซเชียลนั่นเองนะคะ
ถ้างั้นต้องเลี้ยงปลาวานค่ะเพราะปลาวานกินแพลงต้อน
แต่เขาก็บอกว่าตอนนี้มันไม่ได้มีผลกระทบใด
คุณภาพน้ำก็ยังคงเหมาะกับการอาศัยอยู่ของโลมานั่นเองนะคะ

ใช่แต่ทีนี้ช่วงนี้มันมีช่วงของการเปลี่ยนคนดูแลนิดนึง
บางทีก็เป็นสีเขียว บางทีก็เป็นสีดำ เออประมาณอย่างนั้น
คนที่ ที่ประจวบอาจจะเป็นบ่อยเพราะว่าแพลงต้อนเยอะ

เคยไปไหมมันมีว่ายน้ำกับพวกมันด้วยนะ

มีจันทบุรีอันนี้ที่พัทยา อ๋อพัทยาก็มีแล้วเหรอ

มันเป็นงองอของมันเองเราคิดมันยิ้มให้เรา

อีกหนึ่งอันตอนนี้ก็บอกว่าวัยรุ่นกำลังฮอตฮิตมาก
มาดูภาพบรรยากาศการถ่ายทำนะคะ

ที่ล่าสุดเนี่ยยามาฮ่าเขาก็ได้คว้าเอาไอดอลสุดฮอตเลยทีเดียวนะคะ
ทั้งแบมแบมก็อตเซเว่นเจเจกฤษณภูมิ
มายวิรพรเบสนัทศิษย์
กัปตันชนลทรแล้วก็อัดอวัฒน์นะคะ
บินไกลรัดฟ้าถึงเกาหลีนู่นเลย
ไปถ่ายเอ็มวีโฆษณายามาฮาคิวบิกซ์ในเพลง
นอกจากนี้นะฮะทั้งหกไอดอลยังไปถ่ายทำหนังเรื่อง
ที่ทั้งสนุกและฟินเหมือนได้อยู่กับพรีเซนเตอร์จริงนะฮะ
ที่เราให้ชมแค่บางส่วน

ส่วนดิฉันนะคะเชิญไปกินข้าวแช่ ที่ไหนโอ้อร่อยมาก
ช่วงนี้อากาศร้อนเกินจะทนทานโน้นไปอีกที่หนึ่ง
คลายร้อนที่ชื่นใจกับข้าวแช่ชาววังสูตรดั้งเดิมค่ะ
ข้าวทุกคำนะคะจะกลุ่นกลิ่นหอมน้ำลอยดอกมะลิเนี่ยนะคะ
และการอบควันเทียนพร้อมกับเครื่องเคียงตำรับชาววังนี่เห็นภาพนี้นะครับ
มีกะปิทอดหอมทอดพริกหยวกสอดไส้ชุบไข่ทอด
นี่ก็ต้องกินเรียงเรียงกันไปเลยนะมดดำกินเป็นใช่ไหม เป็น
แช่ชวังให้บริการทุกวันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ตลอดเดือนเมษานี้ค่ะเวลาสิบโมงถึงหกโมงเย็นเลย
ไซต์ สำรองที่ นั่งไปนะคะเอาเบอร์เอา ชอบกิน มาก
เบอร์ไปเมื่อกี้เห็นทันไหม ศูนย์ สอง สอง เก้า สอง สอง เก้า เก้า
เก้า ต่อ สามสองหนึ่งศูนย์ ค่ะ โอเค ช่วงสงกรานต์ก็ไปทานกันได้เนาะ
ไม่ต้องจำเบอร์ก็ได้บอกบอกบั๊กอะ เผื่อจำไม่ทัน บอก
บอกคุณพ่อว่าปีหกหนึ่งกึ้งจะแต่งงาน
แต่คุณอ่านดีนะคุณพ่อบอกว่า

ต้องถูกใจน้องสาวและพี่สาวด้วย
คือต้องถูกใจคนทั้งบ้านนั่นเองนั่นแหละคุณผู้ชมมาช่วงหน้ามาฟังค่ะ
พี่สาวแต่งงานไปหมดแล้ว แต่งหมดแล้ว
นับสนุนโดย วี ออส All is possible. เอากลับมาใส่ไข่กันต่อค่ะใส่ไข่บันเทิงนะ
เดี๋ยวก่อนที่พี่เหมียวจะไปอ่านขออ่านให้ฟังแบบว่าพอสมควรก่อนได้ไหม
กึ่งนะกึ่ง นะ เอากึ่ง ก่อนอะ กึ่ง คือเขา ก็บอกว่าที่จริงแล้วก็พูดเกี่ยวกับที่ดินแหละอ่าข่าวกึ้ง เอา เอา
ว่าโอเคแหละที่ดินของนายเลิศที่เขาซื้อไปเนี่ย
ล้านบาทนะฮะหรือคือหนึ่งไม่ใช่หนึ่ง

นี่เขาพูดถึงเขาพูดถึงที่ดินในกรุงเทพว่า
ทุกวันนี้มันแพงเหลือเกินแล้ว
แม้กระทั่งสถานทูตอังกฤษเนี่ยนะฮะราคาก็ประมาณสองล้านสองต่อตารางวา
ตอนนี้ที่ดินของสถานทูตออสเตรเลียตรงถนนสาธรณ์เนี่ย
ก็จะราคาขั้นต่ำสองล้านบาทต่อตารางวา
ที่จะลบสถิติราคาที่ดินในกรุงเทพปัจจุบันนี้

ตรงนั้นน่าจะเป็นสี่ล้านบาทต่อตารางวา

พระอยู่เป็นไข่แดงอยู่ระหว่างเซ็นทรัลชิดกับเซ็นทรัล
ในที่สุดเขาก็พูดกลับมาถึงเรื่องว่า

ใกล้ถนนสาธรณ์ ถนนสา คุณพระ

สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะนี่คือรูปที่กำลังสร้างถนนสาทรก็ วาหนึ่งก็สองล้านเหมือนกัน ข้างอยู่ เลย
ตั้งใจจะสร้างเป็นเรือนหอให้กับลูกชาย
กึ้งเฉลิมชัยมหากิจศิริตามที่ สินแสแม่น อ๋อ พ่อไม่ได้อยู่เอง
ทำนายว่ากึ้งจะพบกับผู้หญิงและเหมาะสมที่เหมาะสมและรักกัน
และเป็นคนที่ยอมรับของทั้งพ่อฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย

ผมและคุณสุวิมลมหากิจสิริได้แต่หวังและภาวนาขอให้เป็นจริง

แปลว่าใช้คำว่าจะพบแสดงว่ายังไม่พบเหรอคะ

ก็คือมี มีทำนายไว้นั่นแหละ จะแต่งหรือเปล่า

หวังว่าจะให้เป็นแบบนั้น
ต้องถูกใจทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย

จริงก็หนูเช็คแล้วอะ

แล้วเธอเช็คชิปปี้หรือยัง ใช่ ไม่ก็คือหนูก็ดู ชิปปี้กับอองด้วย

น้องชิปปี้กับน้องอองตวนแหละว่าใครเอิญ อองตวนเลิกกันแล้วเหรอเธอ
เขา unfollow ใช่ หนูก็คิดเหมือนพี่เมย์แหละว่า เอ๊ะมืออาจจะไปโดน อะเขากดพลาดหรือเปล่ากด พลาด ทำไมตอนเลิกกันต้อง unfollow กันวะ ก็บางทีก็ เขาไม่เลิกแต่บางคนบาง

มันโดนง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นน่ะสิ เออมันก็คงโดนง่ายมันมันไม่เหมือนว่าเวลา

ใช่ไหมมันไม่บอกไงมันก็หาย ไปเลยไง เดี๋ยวจะให้เจนนี่มาตบปากเธ

ดูก็คือดูจริงเหรอ?

อ่านไปหมดแล้วเหรอ คาดเดากันไปว่าหญิงสาวนั้นเป็นใคร
ถ้าพี่เหมียวอ่านข่าวนี้ ไหนไหนเล่าสิอะไร

ริมถนนสาธรณ์หกไร่ไม่ใช่เล็กนะคะ หกไร่

รางวาละสองล้าน ถูกไม่นับบ้านนะคะ

ยาวมากเลยนะเอ้ย

คบกันแบบเงียบไม่มีภาพหวานออกสื่อ
แต่ว่าล่าสุดค่ะวันเกิดจันจิที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ริโอเขาก็ซื้อกล้องเป็นของขวัญวันเกิดให้กับ
คุณจันจิด้วยแถมว่าควงกันไปทำบุญนะคะ
ที่บ้านบางประกงสถานสงเคราะห์คนพิการ
แล้วก็ทุกพลภาพบางประกงด้วย

ส่วนวันเกิดเนี่ยผมก็พาน้องไปทำบุญแล้วครับ

ก็คงไม่ได้มีโอกาสโพสต์ผ่านสื่อโซเชียลอยู่แล้วนะคะเก็บ

เชิญเลยค่ะ โม่ลืมบี้
หลังจากนี้ขอแค่คนที่คุยกันรู้เรื่องเท่านั้น

เชิดใส่ฝรั่งหล่อเพราะไม่ใช่สเปคก็ยอมรับว่ามีหนุ่มมาจีบค่ะ

แล้วก็อยากเจอคนที่คุยกันรู้เรื่อง
ไม่ได้จะหนีใครไปไหนแล้วก็ไม่ได้ไปโมไปคนเดียวก็ไม่เหงา

บอกว่าสนุกสนานเปลี่ยนกลุ่มคุยไปทุกวัน
ไม่ได้พักใจค่ะมันเป็นแพลนอยู่แล้ว
นี่ถ่ายรูปมาอูเท่เท่เก๋ระเบิด
ฝรั่งหล่อเยอะนะคะแต่ไม่ใช่สเปค มีคนบอก
ไม่ unfollow ค่ะกึ้งกับเจนนี่แองจี้ดูผิดหรือเปล่า แองจี้ ให้ แล้วค่ะเขาไปดูตอนใหม่แล้วค่ะ

เขาบอกว่าเขาไม่ฝรั่งไม่ใช่สเปคเขาสนใจโมเนี่ย

ตอนนี้โมขอทำงานก่อนที่จริงมีคนเข้ามาบ้าง
แต่โมยังรู้สึกสนุกกับชีวิต มีความสุขกับทุกๆวันอยู่แล้ว เพิ่งได้ใช้
ชีวิตสนุกสนานแบบนี้อ้าว ไม่ใช่ เขาก็คงหมายถึงว่าแบบ

ไงมันต้องมีคนเป็นห่วงไม่ต้องกังวล เป็นคนไกล่เกลี่ยก่อนขึ้นศาล จริง พี่หนุ่มไปไหน

เพิ่งลงเครื่องค่ะ มอเตอร์ไซค์นะคะรถเครื่อง
ไม่ใช่นู่นเขาไปนู่นมายุโรปของ

เอาละใกล้วันสงการแล้วแน่นอนว่าคำชโนธคงคงจะ

วันนี้ระวังไปคำชโนธกันระวังฮิสโตรกด้วยนะฮะ
แต่มูไนท์คืนนี้โอเคละไหนทุกคนพูดถึงเรื่องพญานาค
ตัวเองเนี่ยรู้จักพญานาคครั้งแรก อาจารย์ลักษณ์มาเป็นแขกรับ ที่ไหนคะ
ตัวเองมาห้าหกปีที่แล้วบอกเนี่ยคุณจะต้องบูชาพญานาคนะวันนี้มูไนท์ก็เลยจะเอาอาจารย์ลักษณ์มาบอกว่าเฮ้ยทำไมคนเราเนี่ยบูชาพญานาคใครที่ควรจะบูชาพญานาค ที่เธอไป
ครั้งแรกกัญชัยเอาลูกแก้วพญานาคมาให้

เพราะฉะนั้นคืนนี้สี่ทุ่มตรงกลับมาเจอกันใหม่อีกรอบนะฮะ
ส่วนคืนนี้รายการที่เขาคิดวิเคราะห์แยกแยะ
เขาจะมาบอกว่าใครคือพระเอกรุ่นใหญ่ที่แอบเซ็นใบหย่า

คืนนี้ใครมาบ้างเดี๋ยววันนี้จะขอลงไปโป๊ะแตกกับเขาด้วย

หรือว่าจะเป็นใคร สวัสดีค่ะ

นั่งกันอยู่แล้ว